เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวนะคะคุณจุ๋ยวรัทยาคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยคนนี้จะเป็นเจ้าสาวแบบว่าป้ายแดงแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนถามว่าเออเนี่ยงานเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วนะคะ
คุณจุ๋ยเองก็บอกว่าตอนนี้ชุดก็ยังไม่ได้ลองนะ
ก็ยังแจกไม่ครบนะคะแต่ก็เชื่อว่าเมื่อถึงวันงานทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ส่วนภาพที่เจ้าตัวนะคะไปมอบการ์ดเชิญงานแต่งให้พี่สาวคนสนิท
อย่างคุณแอฟทักษะออนคุณผู้ชมภาพนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมกับโพสต์ขอบคุณสาวแอฟนะที่ช่วยดูแลเรื่องสถานที่จัดงาน

บอกว่าออกตัวเป็นทีมแอปแบบชัดเจนขนาดนี้
เจอนาบ้าดราม่าแบบรัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ค่ะเพราะมันเป็นจังหวะพอดีที่จุ๋ยต้องไปแจกการ์ดพี่แอฟค่ะ
เรื่องนี้เราก็เป็นคนในวงการนะกับใครเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้วค่ะ
จริงมีให้กำลังใจเขาไหมคะว่าเขาเจอค่อนข้างหนักเหมือนกันช่วงนี้
ไม่มีค่ะมีแค่กอดแล้วก็แบบขอบคุณที่พี่แอฟคอยดูแลเราจุ๋ยจะเป็น
จุ๋ยจะเป็นพาร์ทส่วนตัวของจุ๋ยมากกว่าซึ่งไม่เกี่ยวกับข่าวไม่เกี่ยวกับอะไรเลยค่ะ
มีแต่ความรักและความหวังดีแล้วจุ๋ยก็เชื่อว่าระดับพี่แอฟเนาะ
ดิวกับทุกเรื่องได้ในชีวิตอยู่แล้วค่ะ
จุ๋ยคิดว่าพี่แอฟเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตค่ะ
เท่านี้จุ๋ยคิดว่าพี่แอฟก็ปลอดภัยจากหลายเรื่องแล้ว
มีแต่ชาวเน็ตอย่าไปจับจ้องนะอย่าไปเป็นห่วงนะคุณผู้ชม

เพราะจริงแล้วเนี่ยนอกจากคุณจุ๋ยเขาจะมาแจกการ์ดพี่แอฟแล้ว
ก็ยังไปแจกการ์ดคุณแม่กุ๊บกิ๊บด้วย
และที่สำคัญคุณกุ๊บกิ๊บเองก็ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับคุณแมท
แล้วก็ลงเมื่อเย็นนี้เองเพราะฉะนั้นอย่าไปดรามงดราม่าเรื่องนี้ตกไปนะคะ